การทำน้ำตาลอ้อยจะต้องกรองหรือช้อนสิ่งสกปรกที่ปนมากับน้ำอ้อยหลังจากหีบอ้อยเสียก่อน
แล้วจึงตั้งไฟเคี่ยวในกระทะใบบัวให้มีความร้อนที่สม่ำเสมอ
เมื่อน้ำอ้อยเริ่มเดือดก็ค่อยช้อนฟองและสิ่งเจือปนต่างออก
คอยหมั่นกวนให้ทั่วกระทะเพื่อไม่ให้เกิดการไหม้บริเวณขอบกระทะ
ปล่อยจนกระทั่งน้ำอ้อยเดือดมากจนกลายเป็นน้ำเชื่อมจะยุบตัวลง
แล้วสังเกตว่าเริ่มมีความแข็งตัวจึงยกลงจากเตาเพื่อหยอดใส่แม่พิมพ์ไม้ไผ่
และรอให้เย็นตัวแล้วห่อด้วยกาบกล้วยแห้ง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน